ขับรถกลับบ้านอยู่ดีมีลูกปืนทะลุเข้ากระจกรถมาเฉยเลยนะคะ
ว่าสงสัยจะเป็นคู่อริกันแต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นคู่อริเรื่องไหนอย่างไร
แต่เขาบอกว่าโอ้โหนาทีนั้นนะหนีตายสุดชีวิตนี่หัวกระสุนอยู่ในรถกระบะของเขาค่ะ โดนยิงจนยางแตกเลยด้วย ขับเลี้ยวตัวรอดมาได้บดถนนมาตลอดทางพอถึงที่ปลอดภัยเนี่ย ครับ โอ้โห
ค่อยเปลี่ยนยางอะไหล่แล้วก็ขับรถไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยนะคะ
สพประจันตคามได้รับแจ้งมาบอกว่ามีรถกระบะถูกยิงหลายนัด
แล้วก็ไปจอดขอความช่วยเหลืออยู่ที่จุดบริการประชาชนมูลนิธิร่วมกระตันยูจุดดงบังค่ะ
พอไปถึงก็เจอเจ้าของรถพร้อมกับรถกระบะอีซูซูสีดำ
ทะเบียนบมสามหกห้าเก้าปราจีนบุรีนะคะจอดอยู่แล้วก็มีนายมนตรีเปลี่ยมวิมลวัยสามสิบสองปียืนรอให้การ
นายมนตรีเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยขับรถมารถเขาเนี่ยเป็นกระบะอีซูซูนะคะ
สภาพคือโดนยิงทะลุฝาท้ายกระบะสองจุด กระจกด้านหลังถูกกระสุนเจาะทะลุอีกหนึ่งจุด

เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมากับเพื่อน

ที่วิ่งสวนเลนมาแล้วอยู่
คันนั้นปาดเข้าด้านหลังรถเขา

ตกใจมากเลยรีบขับหนีจนยางระเบิดนะคะ
พอถึงจุดปลอดภัยเนี่ยค่อยเปลี่ยนยางแล้วก็มาขอความช่วยเหลือ สองทุ่มกว่าตอนที่โดนยิงประมาณสามทุ่มประมาณตรงที่เกิดเหตุประมาณสามทุ่มครับ แล้วมีได้มีรถมีอะไรไหมรถอะไรที่มัน ก็รถ วีโก้ที่ผมจำได้เลยวีโก้ยกสูงใส่แม็กทีสามเจ็ดครับ เขาขับสวนมาเงี้ยพี่ผมมางี้จากอันนี้ร้านอบตไปใช่ไหมผมมาทางนี้จากอบตเขามาพี่เขาปาดเข้าอย่างนี้แล้วเขาก็ เขาขับตามอยู่หรือว่าไงฮะ
แล้วเขาก็ยิงสวนขึ้นมาจากท้ายขึ้นมาเลยครับ ครับ รถสวนกันนี่นะ ไอเราไอเราเคยเห็นรถคันนี้เรามีปัญหาอะไรกับเขาไหม ไม่เคยเห็นนะพี่ผมไม่ผมไม่เคยเห็นเลย แต่รถคันนี้อยู่ในสวนพึ่ง ในสวนพึ่งหัวหินสวนพึ่ง หมู่ห้า สวนพึ่งที่ไหน หมู่ห้าลงมา
สั่งการให้ชุดสืบสวนตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้ว
เรื่องต้นรู้ชื่อแล้วนะคะเป็นชื่อเล่น

ค่ะภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านดงบังนี่แหละในอำเภอประจันตคามจากที่ติดตาม
ไปที่บ้านในหนุ่มปรากฏว่าไม่เจอตัวนะคะครับลักษณะจะไหวตัวทัน
หลบหนีไปก่อนหน้านี้ไปในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิซึ่งเดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกว่า
จะต้องไปตามจับตัวมาให้ได้ส่วนสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานเอาไว้ว่า
ถ้าไม่ใช่เรื่องการขัดแย้งผลประโยชน์ส่วนตัวก็อาจจะเป็นประเด็นชู้สาวค่ะ ครับ